เมื่อกี้บอกไว้แล้วตอนก่อนปิดเบรกว่า
เขาบอกว่าเป็นภาพเด็ดนะคะ
เขาพากันไปเที่ยวที่หัวหิน
ไปกันทั้งครอบครัวเลยยกกันไปนะคะ
แล้วก็อดไม่ได้ที่หนุ่มบี้เนี่ยก็จะ

แบบแต่เขา firm นะตัว firm มาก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
ก็เกิดความฟิตความปึงปังปุ๊บปั๊บขึ้นมาทำให้สาวๆโฟกัสผิดจุดค่ะ

ซิกแพคของนางนะคะก็ไปโฟกัสตรง

ทำให้กุ๊บกิ๊บเห็นแล้วก็ เงาหรือเปล่า
หยิบโทรศัพท์มาแซวสามีว่าห่อหมกแม่เอ๋ย
เหรอแสงและเงาหรือเปล่า
เขาบอกว่าเห็นภาพนี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าแซ่บกว่าน้องเป่า
โอ้โหแต่เป่าดังกว่าพ่อแม่แล้วนะตอนนี้

ก็คือจะบอกว่าบี้หุ่นเฟิร์มหุ่นดีใช่ป่ะ
น่ารักใช่ป่ะพวกเรามันไกลเขาแล้วเนอะ

โอ้โหไม่มีสิทธิ์แตะมาตั้งนานแล้วหรือเปล่า